เธอไปธุระที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ไปเปิดห้องนะคะอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะคะอยู่กับญาติหลายคน
แต่ในคืนนั้นเธอนอนอยู่ในห้องคนเดียวค่ะ
แล้วก็มีคนร้ายนะคะงัดห้องเข้าไปทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วเอาเงินของเธอไปจำนวนหนึ่ง
ตอนนี้นะคะคือเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้แล้ว

ก็คือร่องรอยตามร่างกายต่างที่เธอระบุว่า
เกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวรินระดาภูมิรัน

โพสต์ภาพร่องรอยบาดแผลจากการถูกทำร้ายร่างกาย
บอกว่ามีคนร้ายบุกมางัดห้องพักของเธอในรีสอร์ท

ชิงเอาเงินสดไป หนึ่งพัน บาทและเอารองเท้าแตะไปด้วยหนึ่งคู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่นครราชศรีมากลางดึกสี่สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะคะผู้เสียหายเดินทาง
ออภัยนะคะผู้เสียหายในช่วงที่เกิดเหตุ

แล้วก็เปิดห้องพักในรีสอร์ทรวมกับญาติคนอื่นแล้วประมาณสิบห้อง
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเอาหลักฐานเป็นรอยบาดแผล
ตามร่างกายไปแจ้งความกับตำรวจสภบัวใหญ่
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนร้าย
ส่วนความคืบหน้าในวันนี้นะคะผ่านไปห้าวัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่สิงหานะ
วันนี้วันที่เก้านะคะพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ธรรมมิ่งมงคล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่
เปิดเผยว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้ว
เป็นเยาวชนชายค่ะอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
อาศัยอยู่ในระแวกรีสอร์ทนั่นแหละ
เบื้องต้นเขารับสารภาพบอกว่าเข้าไปในห้องพักของผู้เสียหายจริง

ทั้งนี้มีรายงานว่าเยาวชนชายคนนี้มีอาการผิดปกติทางประสาทด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
เข้าร่วมสอบปากคำต่อไปค่ะ
ด้านนางสาวสรินหทัยสกุลพิทักษ์ผู้ดูแลรีสอร์ทที่เกิดเหตุ
เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุรีสอร์ทไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
อกจากนี้วางมาตรการดูแลห้องพักเข้มงวดมากกว่าเดิมอีก
ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดอันนี้อยากได้มาก
เจ้าหน้าที่บอกอยากได้มากเลยนะมันเป็นหลักฐานสำคัญเลย
เปิดเผยแบบนี้กล้องวงจรปิดทางรีสอร์ทเสีย
เสียทั้งระบบก็คือเซิร์ฟเวอร์นี่พังไปหมดเลยนะคะ
ขณะนี้ทางรีสอร์ทให้ช่างมาติดตั้งปรับปรุงแก้ไข
ระบบกล้องวงจรปิดใหม่ทั้งหมดแล้ว
แต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นไม่มีหลักฐานตรงนี้จริงค่ะ
ทางรีสอร์ทพร้อมจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นและยืนยัน

แต่เนื่องจากผู้เสียหายบอกว่าเรียกร้องค่าเสียหาย
เป็นจำนวนเงินที่สูงเกินไป
จึงทำให้ยังไม่สามารถตกลงเรื่องค่าเสียหายกันได้
ฟังเสียงผู้ดูแลรีสอร์ทค่ะ ตอนนี้เขาทำรั้วให้สูงขึ้นนะคะทำรั้วให้สูงขึ้นแล้วก็ ให้ช่างมาทำเร่งช่างให้มาทำกล้องวงจรปิดหน้าต่างอะไรอย่างนี้ก็คือกันว่าถ้าเกิดลูกค้า

ก็ทำลูกกรงเหล็กติดไปเลยให้หนึ่งหมื่นบาทค่าทำขวัญค่ารักษาพยาบาลนะคะ ตอนนี้เขาก็เรียกร้องสูงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยว ไม่ได้พูดอะไรต่อค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะ
ตำรวจเขาติดตามคดีไปก่อนนะคะ สำหรับผู้เสียหายตอนนี้ทราบแล้วนะคะว่าตำรวจจับกุมคนร้ายได้แล้ว
และพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมาไปชี้ตัวผู้ต้องหา
ส่วนกรณีที่เจ้าของรีสอร์ทและผู้ดูแลรีสอร์ทระบุว่า
ผู้เสียหายเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนเป็นแสนแสนบาท
มองว่าเงินจำนวนนี้มันไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่อยากจะให้ทางรีสอร์ทรับผิดชอบมากกว่านี้
เพราะเหตุร้ายที่มันเกิดขึ้นมันเกิดในพื้นที่รีสอร์ทของคุณ
และหลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายเจอกับเจ้าของรีสอร์ทครั้งเดียว
ก็คือในวันที่เกิดเหตุและจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ยังไม่ได้รับการติดต่อจากรีสอร์ทแม้แต่ครั้งเดียว
สภาพร่างกายที่มันได้รับบาดเจ็บเนี่ยมองว่ามันอาจจะไม่มาก
แต่สิ่งที่ได้รับผลกระทบมากคือสภาพของจิตใจบอกว่าตอนนี้ย่ำแย่มาก
คือมันเกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็อยากให้เป็นครั้งเดียว
และหลังจากเกิดเหตุ ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้อยู่คนเดียว

หวัดระแวงตลอดเลยนะคะเธอมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ